บางบ้านนะโดนสามรอบติดกล้องวงจรปิดนะ
มันยังยื่นหน้าให้กล้องวงจรปิดเลย
นี่คุณภาพความชัดเนี่ยของกล้องเนี่ยนะ

ชัดขนาดนี้ต้องจับได้ในเร็ววันนี้แล้วนะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ

นี่คือร้านขายของชำตะบนโกรกแก้วอำเภอโนน
บุรีรำครับเวลาไล่เลี่ยกันก็มาแบบนี้ นะฮะหลายครั้งแล้ว
นางวีรัฐสังทองหลานเจ้าของร้านเป็นผู้เสียหายด้วยนะครับ
เธอเล่าบอกว่าเปิดร้านเนี่ยห้าคูหา
ร้านใหญ่เลยนะอยู่ริมถนนก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์
แต่เรามาฉันเห็นหมดเลย เอาตังค์ไปเท่าไหร่พี่มันเอาไปพันแปด
จากนั้นไม่นานคนร้ายก็มางัดหลังร้านช่วงกลางดึกเธอได้ยินเสียงผิดปกติก็ตะโกนออกไป
พอไอ้คนร้ายมันได้ยินเสียงพี่เขาตะโกนได้ไหมคุณผู้ชม มันวิ่งอะดิ
พี่วีรัตน์ลุกตามออกไม่ได้ ออกไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม อืม ทำไมอะ?
คนร้ายมาเอาไม้แขวนเสื้อมาขัดกับไอ้แม่กุญแจเอาไว้ ก็เลยเปิดประตูไม่ได้
เปิดไม่ทันเปิดไม่ออก ต่อมาคนนี่นะฮะคนร้ายก็ก่อเหตุหลายครั้งใช่ไหมเธอทำไง
ติดกล้องวงจรปิดเพิ่ม เพิ่มคือเพิ่มจากที่มี อ่า ค่ะ
ที่หน้าร้านมีหน้าอะไรตัวนี้ตัวใหม่แน่เลยที่ชัดมากเออชัดมากเลย ตัวชัดใช่ไหม
คราวนี้คนร้ายนะครับคาดว่าจะเป็นคนเดิมมันย่องมาแล้วเห็นไหม
เอาแผ่นไม้กระดานไปจะงัดกุญแจให้ให้หลุดให้แตกแต่ ไม่สำเร็จครับ ค่ะ
สุดท้ายมันก็หนีไปเธอยอมรับยอมรับว่าอะไรพี่กลัว กลัวเบิร์ต
เพราะถูกงัดมาแล้วสามครั้งเออเป็นผมผมก็กลัวพี่แล้วคนร้ายเห็นไหม
ผมบอกอะมันเอาหน้ามาแนบกล้องวงจรปิดเลยนะครับ โนนเดี๋ยวนะ
อีกทีอำเภอโนนสุวรรณตะบนโกรกแก้วตรงนี้สพอะไร
ช่วยพี่ช่วยชาวบ้านหน่อยเถอะชาวบ้านหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน
บอกว่าเนี่ยถูกงัดคนร้ายได้เงินสดไปเนี่ยหลังละสามหมื่น
มั่งห้าหมื่นมั่งที่ชาวบ้านเขาเก็บเอาไว้นะครับเรียกร้องให้
ตำรวจนะครับเร่งติดตามตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ชาวบ้านเขากลัวหมดแล้วครับทั้งหมู่บ้าน โอ้โห